วันนี้นอกเหนือจากโปรแกรมของฟุตบอลต่างประเทศแล้วนะครับ
เดินทางไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชียในรอบคันเลือกที่พม่าเป็นเจ้าภาพ
เจอกับเจ้าภาพเพื่อชี้ชะตาหาแชมป์กลุ่มเพียงหนึ่งเดียว
เข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายติดตามรายงานได้จากคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายนะครับ
ก่อนเกมที่จะพบกับเจ้าภาพเมียนมา
ซึ่งทุกคนก็มั่นใจนะครับว่าจะสามารถพาทีมชาติไทย
ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้สำเร็จครับ

รอบคัดเลือกกลุ่ม ซี ที่เมืองย่างกุ้งประเทศเมียนมา
ล่าสุดได้ทำการฝึกซ้อมเป็นครั้งสุดท้าย

ก่อนจะลงสนามนัดสุดท้ายพบกับเมียนมาเจ้าภาพ

ในเรื่องของการต่อบอลเท้าสู่เท้า

และการจบสกอร์ของคู่ศูนย์หน้า

เกมพบกับเจ้าภาพเมียนมานั้นเป็นงานที่หนัก
แต่ยังมั่นใจว่าทีมชุดนี้จะสามารถสร้างผลงาน
ลุสู่รอบสุดท้ายรายการชิงแชมป์เอเชียได้สำเร็จ
ในเกมรับซึ่งทีมชาติพม่ามีความชำนาญมาก
บอลเดินทางเร็วก็คือการโยนเข้าใส่คู่ต่อสู้นะครับ
แล้วก็ทำประตูได้มากมายจากการโยน
อันที่สองก็คือการยิงไกล
ส่วนจุดแข็งของเราที่สามารถเข้าทำได้หลากหลาย
อย่างสำคัญที่วันนี้เน้นมากก็คือลูกตั้งเตะ
ขณะที่ศูนย์หน้ากัปตันทีมจีราพรมงคลดี
ได้เผยถึงความพร้อมของเพื่อนร่วมทีม
ว่าขณะนี้ถือว่าสภาพจิตใจนั้นดีมาก
ซึ่งจะพยายามเล่นอย่างเต็มที่เพื่อการเป็นที่หนึ่งของกลุ่ม

ฝากถึงแฟนบอลชาวไทยค่ะ
ช่วยส่งกำลังใจให้พวกเรายูสิบเก้าด้วยนะคะ

แฟนบอลชาวไทยสามารถติดตามผลการแข่งขันคู่นี้ได้

ซึ่งจะแข่งขันในช่วงเย็นวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที

ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเมืองย่างกุ้งประเทศเมียนมา